ในเรื่องของสัมผัส
สัมผัสพิเศษที่เพื่อนบอกว่า

วิญญาณน้องแตงโมน่าจะมาอยู่ใกล้กับเพื่อนนะครับ
เพื่อนก็เล่าให้ฟังหลายคนนะ
คุณแอนนาก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับเธอ
คุณฮิปโปก็เล่าหรือว่าคุณอะไรนะ
คุณพุดเดิ้ล คุณพุดเดิ้ลก็เล่านะครับ

ใช่ คุณฮิปโปเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นทั้งเพื่อนสนิท
แล้วก็เป็นผู้จัดการคอยดูแลคิวต่างด้วยเนี่ยนะคะ
คุณฮิปโปบอกว่าเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นเนี่ย

คุณฮิปโปกับคุณแอนนาไปออกรายการรายการหนึ่ง

สัมผัสได้เลยว่าคุณตังโมมาหา

กลิ่นกลิ่นมันคล้ายกับห้องนิติเวชห้องดับจิต

วันที่ทั้งคุณฮิปโปคุณแอนนาไปดูศพของคุณแตงโม
เนี่ยเหมือนโอ้โหกลิ่นนี้มัน
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นคือสุนัขที่อยู่แถวสตูดิโอ
เสียงส่งเสียงเห่าหอนแล้วก็หยุด

คุณฮิปโปก็บอกด้วยว่ามีโอกาสได้คุย

ว่าคุณตังโมมาหาเพื่อนสนิทแล้ว
เดี๋ยวลองฟังลองฟังคุณฮิปโปเล่าหน่อยนะคะ
โมมันเป็นคริสมันเป็นคริสเตียน
โมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลย
มันก็ทั้งเชื่อได้แล้วก็เชื่อไม่ได้เข้าใจปะ
ครับ แต่สำหรับพี่อะในทางพุทธอะพี่ก็ว่ามีโอกาส
เพราะถ้าโมมันมีความแค้นมากๆอะหรือโกรธมากๆพี่ว่ามันก็เอาจริงนะ นึกออกไหมด้วยวิสัยอะ แต่พี่รู้ว่าพี่โมอยู่กับพี่นะเมื่อคืนนะกับ แค่รู้สึก พี่แต่ถ้า ครับผม อยู่ ยังไงบ้างที่พี่รู้สึกกับพี่ ไม่ไม่แค่รู้สึกเฉยๆว่ามันมันไม่ได้อยู่คนเดียวอะเขาเข้าใจพี่ว่าไม่รู้ว่าพี่คิดไปเองเลยนะพี่ แบบไม่กลัว พี่โมเลย กลัวไหม ตอนนี้คือแบบ เนี่ยค่ะก็
คือคุณฮิปโปเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้เกี่ยวกับพวกเรื่องลี้ลับต่าง
ใช่นะครับส่วนคุณแอนนาก็เล่าให้ฟังว่า
คุณแอนนาเธอรับดูแลแมวของคุณแตงโมใช่ไหม

มีคืนหนึ่งกำลังนอนอยู่
ปรากฏว่ามันมีเสียงเคาะเหมือนเคาะชามของแมว

ได้ยินสองครั้งคุณแอนนาบอกว่าสงสัยเพื่อนมาหา

แล้วตอนที่คุณพุดเดิ้ลกลับมาถึงบ้านเนี่ย

หลังจากที่ตามหาแล้วก็ยังไม่เจอเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าหลอดไฟหลอดไฟที่บ้านดับดับเหมือนกับไฟตกค่ะคุณผู้ชม

ซึ่งก็เหมือนกับตอนที่คุณตังโมมาบ้านคุณพุดเดิ้ลจะชอบแกล้ง

คุณตังโมจะชอบแกล้งมาปิดไฟห้องน้ำ
ก็เลยคิดว่าครั้งนั้นเนี่ยเพื่อนน่าจะมาหานะคะ
นอกจากนี้เพื่อนสมัยเรียนของคุณตังโมก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าตอนที่นั่งทานข้าวอยู่กับภรรยาที่บ้าน
ภรรยาได้ยินได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงคุณตังโมเนี่ย

แล้วไฟที่บ้านก็ดับติดด้วย
ก็เลยเชื่อว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คุณตังโมมาหา
เพื่อนทุกคนบอกนะบอกว่าไม่ได้กลัว
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่คุณตังโมมีชีวิตเนี่ย
รู้ว่าทั้งรักทั้งห่วงใยกัน
แล้วตอนที่คุณตังโมแย่เนี่ย
ไม่ว่าจะป่วยด้วยโรคซึมเศร้าหรือว่าเสียคุณพ่อเนี่ย

ดังนั้นก็ไม่แปลกถ้าเกิดว่าคุณตังโมไม่อยู่แล้ว

อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัมผัสพิเศษต่าง

เดี๋ยวมีข่าวเพิ่มเติมอีกนะครับคุณผู้ชม